คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
อากาศเปลี่ยนแล้วค่ะพี่น้องทางเหนืออีสานภาคกลาง
เราเข้าสู่หน้าหนาวละแต่พี่น้องชาวใต้อาจจะต้องลุยกับฝน
อีกสักตั้งหนึ่งนะคะวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงอะไรต่อมี
อะไรก็เปลี่ยนแปลงและยอมรับเถอะค่ะว่าสภาวะของอากาศมีผลต่อใจ
ยังไม่นับว่าเราเจอเรื่องอะไรมากมายในแต่ละวันนะคะ
เรื่องของอากาศเอ๊ะทำไมพอช่วงหน้าหนาวมามืดเร็ว
ความเหงาเข้ามาแทรกแล้วค่ะนอกจากหนาว
เหมือนความหนาวจะพัดพาความเหงามาด้วย
นะคะเหงามาฟังกันค่ะพอดแคสต์แบบนี้
มีให้ฟังกันทุกอาทิตย์กับดีเจพี่อ้อยนะคะและวันนี้มี
คำถามคำถามหนึ่งซึ่งแอบมั่นใจว่าหลายๆคนจะ
รู้จักความรู้สึกของการเป็นติ่งได้เป็นอย่างดี

ผมวัดนะครับอายุสามสิบห้าปี
ปกติเนี่ยมักจะเล่าปัญหาของผมให้กับน้องที่ทำงานฟัง
แต่รอบนี้คิดว่าน้องคงเหนื่อยใจแล้ว
ก็เลยแนะนำให้ผมส่งเรื่องนี้มาหาพี่อ้อยแทนยินดีค่ะ
เรื่องของเรื่องคือภรรยาผมเป็นติ่งเกาหลีครับพี่อ้อย

ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องซีรีส์เครื่องสำอางอาหารหรือท่องเที่ยว

คือภรรยาผมเนี่ยจะอินกับทุกเรื่องที่เป็นเกาหลี
ถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดทุกปีแฟนผมจะไปเที่ยวเกาหลี
ไม่ต่ำกว่าสองรอบต่อปีชอบกินอาหารเกาหลีเป็นชีวิตจิตใจ
เดือนหนึ่งผมต้องไปกินกับเธอหลายมื้อ
ของใช้เครื่องสำอางรวมถึงแบรนด์เสื้อผ้า
เธอก็พรีออเดอร์มาจากเกาหลีตลอด

ดารานักร้องไม่ต้องพูดถึงรู้จักแทบทุกคน
ถ้าพาเธอไปออกรายการแฟนพันธ์แท้ได้ผมคงพาเธอไปออกแล้วล่ะครับ
ตลอดระยะเวลาที่คบกันจนแต่งงานรวมแล้วเนี่ยสิบสองปี
รักกันนานเลยนะคะความชอบของเธอ
ไม่ได้มีปัญหาสำหรับผม ผมรับได้ที่เธอจะชื่นชอบพระเอกหล่อ
แต่สิ่งเดียวที่ผมไม่โอเคคือเธอมักจะทุ่มเงินให้กับคอนเสิร์ต
และแฟนมิตติ้งศิลปินเกาหลีแบบไม่อั้น เธอต้องดูแบบใกล้ชิดที่สุด
ราคาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเกี่ยง สมัยก่อนแต่งงาน
เธอจะทำงานเก็บเงินเพื่อซื้อบัตรที่แพงที่สุดเสมอ
ซึ่งผมจะไปว่าอะไรก็ไม่ได้ครับเพราะเป็นเงินที่เธอหามาเอง
แต่พอแต่งงานปั๊บมีลูกด้วยกันแล้วผมให้เธอออกจากงานมาเลี้ยงลูก
ให้เธอใช้จ่ายกระเป๋าเดียวกับผม ผมเริ่มมองเห็นปัญหา
ถ้าเรื่องของกินของใช้ลูกกับเมียอยากได้เท่าไหร่ผมพร้อมจะให้
แต่พอเธอใช้เงินไปกับคอนเสิร์ตในมูลค่าบัตรที่แพงมาก
มันทำให้ผมรู้สึกเสียดายเงินมากครับ เคยบอกให้ซื้อบัตรที่ถูกลง
เธอก็จะหาข้ออ้างสารพัดและปิดท้ายว่าเธอชอบของเธอมานานแล้ว
ทำไมจะให้เธอมาเปลี่ยนอะไรตอนนี้ ประโยคนี้
มันเหมือนบีบคอให้ผมต้องจ่ายเสมอมา
ปีที่ผ่านมาผมค่อนข้างดีใจสถานการณ์โควิดทำให้ศิลปิน
ไม่สามารถมาจัดงานที่เมืองไทยได้ แต่พอปีนี้ประเทศไทยเริ่มเปิดประเทศ
โอ้โหพี่ครับคอนเสิร์ตมากันแบบคับคั่งภรรยาของผมเธอยิ้มร่าเลย
แต่ผมเนี่ยน้ำตาย้อยถึงหัวเข่าโถเธอจัดเต็มกว่าเก่า
เพราะว่าห่างหายมานานศิลปินก็ตบเท้าเข้ามาเหมือนแปะมือ
เธอก็เอาบัตรเครดิตของผมไปรูดซื้อตัวเรื่อย
รู้ตัวอีกทีมันเยอะมากครับพี่ผมตกใจมากว่าทำไมแฟนผมใช้เงินไม่คิด
มันสิ้นเปลืองเกินไปยิ่งเรามีลูกด้วยกันสองคน
ค่าใช้จ่ายก็เยอะมากอยู่แล้วแฟนผมยังเอาเงินไปฟุ่มเฟือยกับความบันเทิงอีก
มูลค่าที่จ่ายไป ผมสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะเลยครับพี่อ้อยครับ
พอผมบ่นเธอก็โกรธบอกว่าวันเธออยู่บ้านเลี้ยงลูก
เธอขอซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างไม่ได้หรือไง ก็ได้ค่ะ
แต่ก็เบาๆมือหน่อยก็ดีนะซึ่งผมบอกว่าถ้าซื้อกระเป๋ารองเท้าแพง
ที่มันยังใช้ประโยชน์จับต้องได้ผมไม่เคยว่าเลยนะ
แต่ถ้าไปซื้อเพื่อให้เห็นหน้าผู้ชายหล่อใกล้ในราคาบัตรที่แพงขนาดนี้
ผมไม่โอเคเพราะตัวผมเองแต่ละวันทำงานหนัก
หาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวให้พวกเราไม่ลำบาก
เจอแบบนี้ผมเหนื่อยจังครับพี่ผมยื่นข้อเสนอนะครับว่า
ผมยอมจ่ายนะแต่ขอไม่ใช้บัตรที่ราคาแพงสุดได้ไหม
ให้มันอยู่ในความพอดีซึ่งยังไงเธอก็ไม่ยอม
บอกว่าถ้าไปแล้วไม่ได้เห็นหน้าศิลปินจะเสียเงินไปทำไม
แล้วเธอก็พูดเชิงน้อยอกน้อยใจต่างๆนานาจบลงที่โกรธผม
งอนผมไม่พูดกับผมหลายวันปวดหัวจังเลยครับพี่
พี่พอจะมีหนทางในการแก้ปัญหานี้ให้ผมได้ไหมมีวิธีหรือคำพูดไหน
ที่สามารถทำให้เธอรู้สึกเห็นคุณค่าของเงินได้มากขึ้น
ลดการดูคอนเสิร์ตลงหรืออย่างน้อยช่วยเข้าใจตัวผม
เข้าใจเรื่องการใช้จ่ายที่มากขึ้นผมรู้สึกเสียดายเงินมากจริง
รบกวนพี่อ้อยแก้ปัญหานี้ให้ผมด้วยครับ อืม อย่างที่บอกค่ะว่าพี่ก็เป็น
เอฟ ซี เกาหลีคนหนึ่งนะแต่หนักไปทางดูซีรีส์
อีกอย่างพี่เป็นคนงกค่ะความสุขเรียบง่ายขอจ่ายเบา
และด้วยความเคารพทุกความสุขนะคะคือฟังแบบนี้เนี่ย
อาจจะมีหลายคนที่บอกว่าจะอะไรนักหนาทำไมต้องโหมจ่ายเงินแบบนั้น
เพียงเพื่อจะได้เจอโอป้าหน้าใสใกล้ใกล้ แต่อย่าลืมค่ะ
ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันเพียงแต่อย่าอยากได้ความสุขน้อยนิด
แบบที่ต้องเอาทุกข์ทั้งชีวิตเข้าไปแลกอะค่ะถ้ามีกำลังเงินมากพอ
แลกได้แลกเลยความสุขบางอย่างอธิบายไปก็ยากจะเข้าใจ
ถ้าคนอื่นไม่อินด้วยแต่อย่าให้ความสุขของเรา
เกิดขึ้นบนความทุกข์ของใครจนกระทั่งวันหนึ่ง
มันย้อนกลับมาทำร้ายหัวใจเราเองอะค่ะ ยุคโควิดชีวิตไม่ง่ายเลยนะคะ
คุณภรรยาคงไม่รู้ว่าภาวะเงินเฟ้อตอนนี้มันโหดร้ายต่อการใช้ชีวิตแค่ไหน
เห็นหน้าผู้ชายหล่อใกล้ๆอุ๊ยดีต่อใจจังเลยอะ
แต่อันตรายต่อกระเป๋าเงินที่สำคัญเงินในวันนี้ค่ะ
มูลค่าของมันลดลงเรื่อยนะมีลูกตั้งสองคน
ยังมีอะไรต้องใช้จ่ายอีกเยอะแยะมากมายและสามีหาเงินคนเดียวค่ะ
กระเป๋าเดียวใช้ทั้งบ้านอย่างน้อยปากท้องของครอบครัว
ต้องไม่มีปัญหาค่อยหาอาหารใจ
โดยการตามติดชีวิตใกล้ชิดศิลปินโอเคพี่เข้าใจ
แต่เรื่องแบบนี้เนี่ยต่อให้สามีจะรักภรรยาแค่ไหน
ยังไงก็ต้องคุยค่ะเราคุยในฐานะครอบครัวเดียวกัน
ไม่ได้คุยเชิงตำหนิ เราเปิดใจกันถึงสถานะการเงินของครอบครัว
เอามาแบร์ให้เธอดูเลยว่าวันนี้อะไรเกิดขึ้น
คือต้องยอมรับนะคะบางทีคุณสามีน่ารักมากไง
หาให้ได้ทุกอย่างเปย์ให้ได้ทุกอย่าง
ภรรยาไม่อยู่บนโลกของความเป็นจริงในฐานะครอบครัวเดียวกัน
เปิดเผยสถานะการเงินเลยว่าตอนนี้ความเป็นจริงคือแบบนี้นะ
ที่กินหรูอยู่สบายเพราะเรายังหาเงินได้
แต่โควิดสอนให้รู้ว่าทุกชีวิตเปลี่ยนได้ตลอดอย่าประมาทค่ะ
แผนหนึ่งแผนสองบางทีอาจต้องมีแผนสามเตรียมการเอาไว้
วันนี้ครอบครัวเรายังโชคดีกว่าใครนะคะอยากได้อะไรก็ได้
จะทุ่มงบให้สินค้าเกาหลีแค่ไหนก็ไหวแต่ถ้าวันหนึ่งข้างหน้า
เราไม่ได้เป็นแบบนี้เรียกคืนเงินที่เอาไปจับจ่ายซื้อของ
แม้แต่การใกล้ชิดศิลปินเหล่านั้นเอาคืนมาไม่ได้แน่นอน
พี่ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะเพียงแค่รู้สึกว่าวันนี้
ความสุขต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริงแน่นอนค่ะเธอพูดว่า
แต่ก่อนเธอก็เคยหาเงินได้และแต่ก่อนเธอก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด
แต่แต่ก่อนไม่มีโควิดไงคะก่อนแต่งงานเธอทำได้แน่นอนแหละ
ตอนนั้นแหมหาเงินมาค่าใช้จ่ายค่ารายรับมันยังสมดุล
หรือบางคนนะคะค่าใช้จ่ายน้อยกว่ารายรับแต่วันนี้มันเปลี่ยนไป
คาดหวังความเหมือนเดิมในวันที่โลกหมุนไปทุกวันค่ะ
ลูกต้องสองคนรอกอดแม่แน่นๆอยู่นะ
อย่ามัวเอาแต่เวลาไปสบตาดาราเกาหลีอยู่เลย
ไม่ได้บอกว่าให้หยุดไปมีความสุข ขอแค่เป็นความสุขใจในราคาเบาลง
หรือบางวันนะคะคุณสามีคะน้องวัดคะวัดขอไปด้วย
เอาจริงบอกได้เลยเธอเธอฉันไปด้วยนะ
เอาราคาบัตรมาแบ่งกันแต่ตอนนี้ซื้อใบเดียวมันแพงอะ
ซื้อสองใบได้ไหมอะจ่ายราคาเดิมคือที่อยากจะไปด้วย
ไม่ใช่อะไรค่ะอยากไปรู้ว่าความสุขตอนที่อยู่ในวินาทีของการเป็นติ่ง
และได้อยู่ใกล้กับศิลปินที่เราเป็นติ่งมันเป็นยังไง
อยากเข้าใจ แต่พี่อ้อยก็แอบเดานะคะว่าเธอก็คงไม่อยากให้ไปเท่าไหร่
แต่อย่างน้อยเราจะได้พูดได้ว่าความสุขของเราคือการอยู่ใกล้ๆเธอนะ
คือการอยู่กับเธอและอยู่กับลูกจะไปเราก็ไม่เคยว่ากัน
แต่กลัวว่าวันหนึ่งถ้าครอบครัวเราไม่ได้สบายเหมือนวันนี้
เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเรามีสิทธิ์กลัวไม่ใช่เหรอ
เก็บไว้สักครึ่งนึงเก็บไว้ให้ลูกเราดีไหมบัตรหมื่นนึง
ไปห้าพันได้ไหมอะเธอแล้วเก็บอีกห้าพันไว้ให้ลูก
และเดี๋ยวฉันจะเก็บสะสมให้เธอดูเลยนะว่า
แค่คุณแม่พยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายในการไปใกล้ชิดศิลปินเกาหลี
ลูกมีเงินสะสมเอาไว้มากน้อยแค่ไหน

ภายใต้ความเคารพว่าความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน

จะไปบอกว่าสามีเธอจะซื้อนาฬิกาบ่อยได้ยังไงทำไมอะ
นาฬิกาเรือนนึงแพงขนาดไหนก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน
อาจหันมาบอกได้ว่าแล้วรองเท้า
เท้ามีแค่สองเท้าเธอจะเปลี่ยนรองเท้าอะไรนักหนา
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงคะว่าความสุขในแต่ละเรื่อง

อยู่ใกล้ชิดศิลปินที่เราชอบก็เราชอบเกาหลีไง
เราเลยมีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ขอเราแค่นี้ไม่ได้หรือ
พูดตรงไหนก็ถูกพูดมุมไหนก็ถูก
อยู่ใกล้ชิดศิลปินไม่ว่ากันค่ะ
ขอให้เป็นค่าใช้จ่ายที่เบามือ
เพราะว่าตอนนี้ความสุขของเรากำลังอยู่บนความทุกข์ของสามี
พี่อ้อยว่าคนเรารักกันครอบครัวคือทีมเดียวกัน
คุยกันได้ไม่ได้เชิงตำหนิแต่เชิงขอคำปรึกษา

เขาน่าจะเห็นว่าเวลาที่หาเงินมาเหนื่อยยากแค่ไหน
เวลาจ่ายไปยังไงมันง่ายอยู่แล้วค่ะ
เชื่อไหมว่าช่วงเวลาที่พี่อ้อยอยากรวยที่สุดนะ
คือช่วงเวลาที่คนที่บ้านป่วยโอ้โหทำเงินแทบตายนะคะ
สุดท้ายเวลาที่คนที่บ้านป่วยเราอยากจะมีเงินมากกว่านี้หลายเท่า
ทุกอย่างจะได้ตัดสินใจได้ง่ายเข้า

คุณพ่อคุณแม่คุณลูกยังแข็งแรงดีอยู่
วันหนึ่งมีคนในบ้านป่วยจะรู้ว่า
เงินที่เราไปซื้อบัตรแพงไปใกล้ชิดศิลปินเกาหลี
เงินอันนั้นสามารถต่อชีวิตคนในบ้านได้

ทำไมอะซื้อบัตรแค่นี้เธอจะบ่นทำไม
และการรูดปื๊ดทุกอย่างเวลามันง่ายเกินไป
วันหนึ่งเราจะใช้ชีวิตมักง่ายค่ะ
เพราะทุกอย่างอยากได้อะไรได้อยากซื้อซื้อ

ถ้าวันหนึ่งอยากได้อะไรแล้วไม่ได้
จะรู้ว่าคุณค่าของการได้มามันช่างมีค่า

มีค่าถ้าเรารู้จักใช้และใช้มันให้สมคุณค่า
อ้อยบอกได้เลยนะคะว่าจริงแล้วเรื่องของเศรษฐกิจ
มันเหมือนเป็นลองโควิดอะคือเป็นโควิดระยะยาว
วันนี้คนที่ติดโควิดรู้ว่าโอเคสิบวันสิบสี่วัน
จะค่อยดีขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ร่างกายมีภูมิกลับมาแข็งแรง
แต่ปัญหาเศรษฐกิจไม่รู้ค่ะว่าเราจะอยู่ในภาวะแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
อย่าว่าแต่เมืองไทยที่รอศิลปินเกาหลีมาเลย
เกาหลีเองก็เหนื่อย ญี่ปุ่นเองก็เหนื่อย

มันไม่สามารถ สาม สอง หนึ่ง กลับมาเศรษฐกิจดีได้ดังเดิม

ถ้าวันนี้เงินมือซ้ายจ่ายมือขวายังสะดวกรวดเร็วว่องวัย
วันหนึ่งข้างหน้าเงินมือซ้ายไม่มีเงินมือขวายังจำเป็นต้องจ่าย
วันนั้นจะรู้ว่าเราอาจจะเสียค่าความสุขไปโดยเปล่าๆเยอะมาก

เข้าใจน้องวัดด้วยเพราะน้องวัดก็รักครอบครัวและรักภรรยา
แต่พี่ยังคงยืนยันว่าวัดต้องคุยกันไม่ได้เชิงตำหนิ
แต่เชิงรับมือกับปัญหานี้ไปด้วยกันอยู่บนโลกของความเป็นจริง
เพราะคนในครอบครัววันนี้สบายวันหน้าลำบากสามารถเกิดขึ้นได้หมด
แผนการการใช้เงินถึงเป็นเรื่องสำคัญมากในวันนี้นะคะ
ขอบคุณคำถามของน้องพี่อ้อยรู้ว่าคนไทยบิดติ่งเกาหลีเยอะมาก
แต่การเป็นติ่งเกาหลีไม่ได้แปลว่าใช้เงินฟุ่มเฟื่อยทุกคน
ใช้เงินเท่าที่จำเป็นค่ะอนาคตไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
วันนี้มีกระเป๋าตังค์ใบเดียวถ้ามีสองใบได้จะดี
หรือถ้ามันมีใบเดียวจริงเพราะว่าคุณสามีอยากทำงาน
และอยากให้คุณภรรยาดูแลลูกก็ต้องเป็นกระเป๋าหนึ่งใบ
ที่มีความมั่นคงปลอดภัยมากพอที่จะมั่นใจได้ว่าอนาคต
เอานะแย่ที่สุดเราก็รอดและขอให้รอดไปด้วยกันนะคะ

ไม่ใช่ว่าจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่นั่งฟังอย่างเดียว
อ้อยได้ประโยชน์จากคำถามของน้องเยอะมากเลย